คุณผู้ชมมาดูที่กาลสินนะนี่ฮะ ฝูงพึ่งดุ
คือคุณลุงทองพันธ์เนี่ยแกก็จะไป

แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยชื่อว่าคุณศักดิ์
รออยู่ข้างล่างบอกรอรับนะรอรับรังพึ่งนะ

ปรากฏมากลับมาอีกทีอ้าวลุงทองพันธุ์ไปแล้วฮะ
ต่อยจนเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะสี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้เองครับ
ยี่สิบ เมษายนกู้ภัยเนี่ยรับแจ้งเหตุว่าชายโดน
ฝูงพึ่งหลวงรุมต่อยจนเสียชีวิตบนภูแฝกเขตอุทยานแห่งชาติภูพานครับ
ที่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่คือร่างของลุงทองพันธ์จิตชมพูอายุห้าสิบเอ็ดปี
ยังมีรอยพึ่งหลวงต่อยแล้วก็เหล็กในฝังอยู่ตรงหน้าท้องกับใบหน้าของลุงทองพันธ์ด้วยครับ
นี่ฮะจังหวะเคลื่อนย้ายร่างของลุงทองพันธ์ลงมา
ถามในศักดิ์เพื่อนผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ ทองพันธ์อะ
ชวนผมมาตีพึ่งบนภูแฝกพอมาถึงจุดที่จะต้องตีพึ่งนะ
ลุงทองพันธ์ก็บอกให้ผมเนี่ยรออยู่ข้างล่างจะได้รอรับรังพึ่งที่ตีได้
ระหว่างนั้นทองพันธ์ก็จุดไฟใส่คบเพลิงปีนเลยขึ้นไปตีรัง
แล้วก็ใส่หมวกคลุมศีรษะนะเอาถุงตะข่ายมาคลุมหัวอีกชั้นคือกล่าวว่า
ไม่โดนต่อยแน่นอนแล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้ไปสูงประมาณสิบเมตร
พอขึ้นไปถึงจุดที่มีรังพึ่งอยู่ได้ไม่ถึงห้านาที
พี่ศักดิ์แกบอกแกได้ยินทองพันธ์เนี่ยตะโกนมาเพิ่งต่อยเพิ่งต่อย
พอขึ้นไปดูพบว่าอ้าวลุงทองพันธุ์อยู่ในท่าแบบ
หัวห้อยลงมาแล้วคุณผู้ชม แล้วขาลุงทองมัน อืม
รีบวิ่งลงมาบอกชาวบ้านบอกเฮ้ยลุงทองพันธ์โดนพึ่งต่อยแล้ว
แล้วก็มีการแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือครับแต่ก็ไม่ทัน
ลุงทองพันธ์จากไปแล้วครับ พี่สาวของลุงทองพันธ์
ชื่อว่าป้าทองบุญนะป้าทองบุญเนี่ยอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าปกติน้องชายป้าเนี่ยก็ขึ้นไปตีพึ่งทุกช่วงเดือนมีนาคมนี่แหละ
ถึงมิถุนายนไม่เคยโดนต่อยมาก่อนเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกคือเขาใส่หมวกคลุมหัว
เอาถุงตะข่ายมากันอย่างดีเลยแต่ว่า น้องชายป้าเนี่ย
ก็ไม่มีลูกไม่มีเมียอยู่กับพ่อแม่มีอาชีพนี่แหละ
หาของป่าแล้วก็ไปตีรังผึ้ง คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าน้องชายจะมาเสียชีวิตจากการตีรังผึ้ง ค่ะ
เพราะเป็นสิ่งที่น้องชายป้าก็ถนัดนะ ทำมาเป็นประจำมาตีรังผึ้งเนี่ย อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพของคุณทองพันธ์ครับไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
แล้วก็มอบร่างให้กับครอบครัว นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
โอ้โหโศกเศร้าเลยฮะแสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับคือ